พอผมถ่ายเสร็จผมก็ส่งเข้าสถานีเลยครับ ครับขอบคุณครับ
อืม
ขอบคุณครับ

ได้ไหม Hello.
แสดงความ